แต่อันนี้เป็นสีสันการเมืองเมื่อคุณสกลทีพัทยกุลจำชื่อนี้ได้ไหม ครับ

เขาโพสต์ภาพเป็นการถ่ายภาพโปรโมท

โอ้โหพลเอกประวิทย์วงสุวรรณครับ
ไม่ต้องให้ใครพยุงยืนเดี่ยวได้แบบนี้เลย
โอ้มีหลายชุดหลายสไตล์หลายลุคเลยนะ
แม่ไม่มีไอ้ชุดเสื้อหนาวลายมังกรลายอะไรนั่นนะ

มีดอม เออนี่ไงเมื่อกี้ใช่ไหม อ๋อมีเหรอ

ส่วนเมื่อวานนี้ครับพลเอกประวิทย์วงสุวรรณเนี่ย
ในฐานะรองนายกรัฐมนตรีและฐานะเป็นผอ.กองอำนวยการน้ำแห่งชาติ
ก็ลงพื้นที่ไปจังหวัดตรังครับไปติดตามการใช้น้ำบาดาล

ในพื้นที่บ้านพลูท่อมหมู่ห้า
ตำบลนาโต๊ะหมิงครับแล้วก็หมู่บ้านใกล้เคียงของอำเภอเมืองตรัง

เป็นผู้ชมลุงฮะ
อยากมาเจอคุณลุงป้อมฮะ นี่มา ครับ
ขอถ่ายรูปสาวน้อยสาวใหญ่ส่วนใหญ่จะเป็นสาวใหญ่
ผู้หญิงที่อยู่แถวนั้นก็ขอถ่ายรูปขอเซลฟี่

มาแล้วแบบไม่ขาดสายเลย แล้วมีจังหวะโดนขโมยจุ๊บที่แก้มด้วยคุณผู้ชมฮะ นี่ฮะ อ๋อโดนหรือเปล่าไม่แน่ใจ นี่ไง
บรรดาสาวๆก็ส่งกำลังใจให้บิ๊กป้อมตะโกนเสียงดังเลยลุงป้อมลุงป้อมเป็นนายกนะลุงป้อมเป็นนายกนะนี่ฮะ